ขอนแก่นค่ะขอบนถนนอีกสักเรื่องหนึ่ง
รถกระบะคันนี้ซิ่งมากเลยค่ะถ้าดูจากตามภาพเนี่ย
คนนู้นปาดคนนี้ทีจนสุดท้ายไปจี้รถคันหน้า
แล้วก็พยายามจะมุดแซงแต่แซงไม่พ้นนะคะ
ท้ายไปเฉียวชนรถอีกคันนึงจนเขาเสียหลักไปหล่นข้างทางค่ะ

โอ้โ ห คือรถที่ ขับเป็นอันนี้เป็นกล้องหน้ารถของรถคันที่ขับตามมา
ซึ่งเขาก็โดนปาดเหมือนกันแต่ว่าคันที่โดน หล่นลงไปข้างทาง
คือคันที่อยู่ข้างหน้าแล้วเขาก็จับภาพไว้ได้พอดี
แล้วพยายามจะแซงอะค่ะแต่ว่าแซงไม่พ้นท้ายของกระบะคันนี้
ไปโดนรถคันที่ขับอยู่ก็เลยทำให้เขาเสียหลักแล้วตกไปข้าง
เดี๋ยวดูซิว่าแซงไม่พ้น หรือว่า หรือว่าอย่างอื่นนะคุณผู้ชม

ค่ะคือเขาเนี่ยนะคะเสียหลักแล้วก็พุ่งซ้ายไปชนป้ายบอกทาง
แล้วไปชนต้นไม้พลิกคว่ำคือคนที่เดือดร้อนก็คือรถเก๋งคันนี้ค่ะ
คือต้องบอกว่าโชคดีที่คนขับไม่เป็นอะไรมาก
ดูสภาพเนี่ยค่ะเธอฟกช้ำนะคะมีรอยขีดข่วนตามตัว
แต่เธอบอกว่าที่ปลอดภัยเชื่อว่าเกิดจากบารมีของหลวงปู่ทวด
และพระอาจารย์ตุ๋ยวัดนิมิตโพธิญาณที่เธอนับถือ
รอดปฏิหารค่ะคุณโบค่ะคุณโบท่านนี้ไปแจ้งความ
กับตำรวจสพย่อยเมืองเก่า เพราะว่าเธอต้องเสียค่าซ่อมรถร่วมสองแสนนะคะ
ก็เลยไปแจ้งความเอาผิดอยากจะให้คนขับกระบะคันนั้นออกมามอบตัว
แล้วรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
มากับลูกชายซึ่งเขาท้องอยู่ด้วยเขาก็ลงจอดมาดูโบ

คือแบบไม่มีอุปสรรคในการผลักประตูเลย

จนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
โบมีแผลที่เท้าแค่นี้ค่ะนิดเดียว
แล้วก็จะมีรอยขีดเหมือนเหมือนแมวข่วนตรงเนี้ยนิดนึง
ตอนก่อนรถเราจะหมุนนี่เขาเขาชนไหมครับ
โบได้ยินเสียงบึ้มอยู่ ชนตบเข้าเลย
แล้วก็พอมองไปก็คือรถเขาแปะโบเลยอะ
เพราะว่าอย่างน้อยๆรถเขาต้องมีเสียหายแหละ
เนี่ยค่ะคือรถคันหลังเนี่ยชนต้นไม้ชนป้ายบอกทาง

รถคันที่ชนเนี่ยคือต้องรู้สึกแล้วก็ต้องได้ยิน
แล้วก็ต้องเห็นแต่เขาไปแล้วอะค่ะ
แล้วตำรวจก็บอกว่าอยากจะให้ใครที่อยู่บนท้องถนน

ถ้าเกิดว่ามี มีภาพหรือมีคลิป
หรือว่าจำเลขทะเบียนได้ช่วยติดต่อตำรวจหน่อย

เพราะว่าจะต้องดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะคันนั้นนะคะ
ข้อหาชนแล้วหนีและข้อหาขับรถอันตราย
ทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนต่อไป

คุณโบบอกว่าใช้ประกันประเภท๒
เธอต้องออกค่าซ่อมรถเอง กว่าสองแสนนะคะโอ้
เนี่ยค่ะขับมาดีเลยค่ะ